ผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปฟังธรรมะกันหน่อยตอนนี้เนี่ยฮิตที่สุดคือพระมหาภัยวัน
โอ้โหเป็นธรรมะถูกใจวัยรุ่นค่ะ เขาบอกว่าหลวงพี่เนี่ยแหละ
หลวงพี่รูปนี้นี่แหละจะมาเบียดพระมหาสมปองลงจากบันลัง
เพราะว่าคำพูดที่หลวงพี่ใช้เนี่ยก็จะเป็นคำแบบ
วัยรุ่นจะคุ้นหูจะใช้กันจนติดปากก็เลยฟังง่ายเข้าใจง่ายไง
ตลกด้วย ตลกด้วย วัยรุ่นบอกเฉียบ แต่พระมหาสมปองกับพระมหาไพรวัล
ท่านสนิทสนมกันดีนะฮะอยู่วัดเดียวกันวัดสร้อยทองในกรุงเทพนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยพระมหาภัยวันเนี่ยท่านจะไลฟ์เฟซบุ๊คบ่อยนะ
โอ้โหมีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาแฟนคลับเข้ามาเยอะแยะไปหมด
เป็นการตอบคำถามเรื่องของธรรมะสอนธรรมะด้วย
แต่คนบอกโอ้โหฟังแล้วแบบมันโดนใจวัยรุ่นอะ อ่า ใช่
นี่ลองดูกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ พระมหาไพวันนับถือศาสนาอะไร
โยมประสาทหรือเปล่า โยมประสาทหรือเปล่า ถ้าโยมบอกว่า
เงินซื้อความสุขไม่ได้ โอนมาให้อาตมาสิโยม พวกที่จะเข้ามาเอฟต้นไม้
ก็ขอเรียนให้ทราบว่าดูแลชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะฮะ
นอนตีสองตื่นบ่ายสามจะเอาอะไรมาเอฟต้นไม้ถามก่อน
อย่าเอาต้นไม้ไปตกระกำลำบากอย่าเอามันไปตายต้นไม้
ต้นไม้มันต้นไม้มันก็มีชีวิตจิตใจ นะฮะ ดูแลชีวิตให้ดีก่อน
เอาตัวเองให้รอดก่อนนะอย่าไปเอฟต้นไม้นะ ไม่ไม่ให้เอฟนะฮะ
อย่าเป็นพวกที่เห็นของคนอื่นแล้วอยากได้ผิดศีลนะ เกิดความโลภนะฮะ
อย่าเอาปัญหาปัญหาคู่มาถามพระ นะฮะ ถ้าอาตมารู้เรื่องชีวิตคู่ดี

พวกโยมไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเหรอจะมาถามจริงๆนะโยม
อย่าวีนกองสลากนะต่อให้เขาหมุนแรงหมุนจนจนลูกบอลมันทะลุออกมาจาก จากกอง

ถ้าคุณอยากได้แฟนผู้ชายที่นิสัยดีน่ารักเชื่อฟังคำสั่ง
นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้อยากได้สามีแต่คุณอยากได้หมา
พอแล้วฮะรู้สึกว่าไลฟ์ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะกระเทยแกล้งตลอดเลยนะ
ขออายุติการไลฟ์แค่นี้พอนะฮะกระเทยป่วนคอมเมนต์มากเลยนะฮะแต่มาอ่านคอมเมนต์เนี่ยไม่
ไม่มีใครสนใจธรรมะที่พูดเลยนะฮะ พูดธรรมะ
เม้นแกงอย่างเดียวเลยนะฮะพยายามไม่ถูกที่ของบางอย่างเนี่ย
มันไม่ใช่ที่ที่โยมจะต้องไปพยายามก็อย่าไปพยายามนะฮะ
อย่าไปพยายามทำอะไรที่มันไม่มีจุดหมายรออยู่
อย่าไปอยากถูกหวย อย่าไปอยากถูกหวย
อย่าคิดว่าจะเป็นเศรษฐีเพราะการถูกหวยนะ
เอาอะไรมาถูกน้อง เอาอะไรมาถูกสภาพนะ
สองตัวยังซื้อไม่ถูกเจ็ดเก้ายังซื้อไม่ถูก นี่ฮะเราก็คัดสรรมาบางส่วน นะฟังยาวๆกว่านี้ก็ไปที่เพจของพระมหาไพรวัน ค่ะ แต่ฟังแล้วสนุกจริงๆนะคะ
ใช้คำพูดง่ายๆตอบคอม เมนต์แบบสนุกอะค่ะ ครับ ใช่ คือทีแรกก็จะเทศหรือว่าสอนเรื่องธรรมะก่อนแล้ว พอเนี่ยฮะญาติโยมเขาถามอะไรมาท่านก็จะตอบแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือยอดติดตามยอดไลค์ใน Facebook นี่เพิ่มขึ้นแบบรวดเร็วมากติดเทรนด์ทวิตเตอร์ พระมหาไพรวัลย์เนี่ยโอ้โหติดเทรนด์อันดับหนึ่งเมื่อ ค่ะ ค่ะ
คือท่าน คง เคยเห็นพระมหาไพรวัลย์ท่านตามข่าวสารต่างๆ เป็นเจ้าของร้านต้นไม้ชื่อดัง
อยู่พอสมควรอยู่แล้วเวลาที่มีเรื่องนู้นเรื่องนี้

วันนี้ก็คงจะมีไลฟ์อีกนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยทีมข่าว
ไทยรัฐทีวี เราได้ไปหาพระมหาภัยวันที่วัดนะฮะ เพื่อที่จะสอบถาม
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าโอ้โหตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
สอนธรรมะแบบนี้คนก็ถือว่า ให้เสียงให้การตอบรับอยู่พอสมควรนะครับ
พระมหาภัยวันท่านก็ให้สัมภาษณ์กับเราไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยนะฮะปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ย
ท่านก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับก็มีคนเข้ามาดูนะ
ตอนให้สัมภาษณ์กับเราแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
ตอนที่ท่านให้ สัมภาษณ์กับ เราเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนนะพวกที่จะเข้ามาเอฟต้นไม้ โยมพอลล่านี่ต้องโดนบล็อกนะฮะนะฮะล่าสุดล่าสุดคอมเมนต์ว่าให้ตมาทาลิป
สู่ขิตแน่นอนนะ พวกเราช่วยกันวางดอกไม้จันทร์ให้โยมพอลล่านะจบไลฟ์สดนี้สู่ขิตแน่นอน ล่าสุดคือจะให้อาตมาทาลิปสภาพ ส สภาพสภาพอะไรนะฮะอ๋อนิทรรศการคือ โยมเปียกกันแล้วตามมุกไม่ทันนะ
คนส่งข้อความมาหามาถามเราใช่ไหมว่าหลวงพี่มองเรื่องนู้นเรื่องนี้ยังไง
เราก็จะให้แง่คิดคนแต่ว่ามันก็จะมันก็จะค่อนข้างซีเรียสนิดหนึ่ง
เพราะว่ามันจะเป็นมันจะเป็นเชิงเราเราเราพูดถึงกระแสเหล่านั้นแบบที่มันเป็นมันเป็นเรื่องเป็นราวอะ
มันไม่ใช่แบบว่าเราคุยแบบสบายแบบที่เป็นอยู่อย่างนี้
คนก็ไม่ใช่ว่าจะดูหนึ่งฮาสองงงว่าเอ้าเป็นพระทำไมมา มาพูดคำแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
พูดได้ด้วยเหรอรู้จักศัพท์แบบนี้ด้วยเหรอรู้จักรู้จักศัพท์วัยรุ่นรู้จักศัพท์สมัยใหม่ด้วยเหรอ
ก็แชร์ไปมันก็เริ่มมีคนตามมาพอเรารู้ว่ามีคนตามมาปุ๊บเราไลค์เลย
เราเราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ เราเราก็ต้อนรับคณะทัวร์นะครับ
มีคณะทัวร์มาลงก็เป็นหน้าที่ของเรานะเราเป็นเจ้าของเพจเราก็ต้องต้อนรับคณะทัวร์
แล้วก็ไลฟ์เลยก็ปรากฏว่าก็เลยดึงคนตั้งแต่ตอนนั้นที่มีคนเข้ามาแล้วก็ไลฟ์แล้วคนก็ดู
เราไลค์เนี่ยมันคือการชวนคุยมันเป็นลักษณะของการชวนคุยการแซวการหยอกล้อ
คนก็รู้สึกว่าเราให้ความสนใจเขาด้วยเขาสนใจเราด้วย
อ่านคอมเมนต์เขาเอาคอมเมนต์เขาขึ้นมาพูดมาคุยอะไรอย่างนี้เขาก็อยากฟัง
เราจะต้องการเอาธรรมะนั้นให้กับคนเจนไหนประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้
ถ้าธรรมะแบบเจนแบบคนที่มันเป็นวัยรุ่นก็จะมีธรรมะของวัยรุ่น
มองศาสนาแบบแบบหนึ่งซึ่งต่างจากคนอีกยุคหนึ่ง
ถ้าเป็นอีกเจนหนึ่งเช่นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่เรา
ก็จะมองศาสนาด้วยมุมมองวิธีคิดอีกอย่างหนึ่ง
คือพระมหาภัยวันท่านก็จะใช้คำที่วัยรุ่นเขากำลังคิดกันในสังคมออนไลน์ด้วยนะฮะ

ท่านก็จะมีเวียนคำพูดหลายคำมาพูด
กับกลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายที่มาฟังธรรมะนะ

เป็นพระมาไลฟ์สดแบบนี้ได้เหรอใช้คำพูดแบบนี้ได้เหรอ
มันก็มีเหมือนกันแต่อีกมุมหนึ่งท่านก็บอกว่า
ก็อยากจะให้โดนใจวัยรุ่นอีกเจนหนึ่งไง